มาดีกว่าค่ะมาดีกว่าค่ะทุกคนค่ะตอนนี้อยู่ในตลาดบ้านเราแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะพาไปที่ปราจีนบุรีกันก่อนนะคะเพราะอย่างนี้ค่ะคือเกษตรกรที่เขาปลูกนาตอนที่เขาทำนาเนี่ยนะเขาเปลี่ยนแปลงที่นามาปลูกชะอมขายเพราะเขาบอกว่ามันสร้างรายได้แล้วขายได้ตลอดปีค่ะ
เอาจริงชะอมนี่ก็เป็นแบบว่าผักที่หลายคนชอบกินเหมือนกันนะ
มาที่นี่เลยนะคะบ้านหนองชะอมหมู่สองตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจินบุรี
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ทำการเกษตรเป็นอาชีพหลักด้วย
อย่างที่ชะอมบ้านสวนปราจีนบุรีเนี่ยเขาปลูกชะอมขายเป็นอาชีพหลักเลยนะคะ
สร้างรายได้แบบโหอย่างงามเลยตลอดทั้งปี
คุณวารุณีจอมขวัญเขาบอกว่าเดิมทีมีอาชีพทำนาปัจจุบันแบ่งที่นาประมาณสามไร่มาปลูกชะอม
เนื่องจากว่าทำนาแล้วมันมีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายก็เลยหันมา
เพราะชะอมเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยมารบกวนซึ่งเขาจะตัดยอดชะอมเนี่ยทุกวันนะคะแล้วก็มาชั่งน้ำหนักสองขีด
นำเปลือกกล้วยมามัดเป็นกำมัดด้วยเชือกปอ

วันหนึ่งเก็บชะอมได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม

ส่งขายในราคากรัมละ สิบห้าถึงสิบหก บาท
ราคาเนี่ยจะขึ้นลงตามฤดูกาล
ชะอมนะคะนอกจากขายยอดแล้ว
ทางสวนเขามีการขยายพันธุ์ตอนกิ่งพันธุ์ขายด้วย
ใครสนใจก็สั่งซื้อได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ
หรือว่าติดตามเพจสวนชะอมบ้านสวนปราจินบุรีคุณหมวยนะจ๊ะ
จ้าโอ้โหอยากกินไข่เจียวชะอมเลยอะคุณผู้ชม